โกลาหลทั้งเชียงใหม่ฮะแถวหน้าตลาดสมเพชรเนี่ย
ชาวบ้านแล้วก็เจ้าของกระบะงงเลยคือ
กระบะขับมาปุ๊บเนี่ยข้างหลังพี่เบิร์ตนั่นน่ะ
อ่าผู้หญิงชาวจีน เออ
ยืนขวางก่อนแล้วปีนขึ้นไป

ชาวบ้านก็ถ่ายไว้ได้ครับเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานฮะ
นี่ฮะขึ้นไปนั่งแล้ว นี่คือหน้าตลาดสมเพชรที่เชียงใหม่แล้ว
พยายามเกลี้กล่อมพยายามคุยก็คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
เพราะเป็นคนจีนไง ชาวบ้านเอามือถือถ่ายก่อนเลย
ค่ะพอหญิงจีนเห็นว่าเอ้ยลื้อถ่ายเหรอ
ลื้อถ่ายเหรออัวถ่ายบ้างดิก็ถ่ายบ้าง
นี่รถมันก็ติดแงกอยู่แบบนี้เลยฮะ แต่พอถ่ายไปเกลี้ยกล่อมไป
หญิงเขาไม่ลงมาก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาถึงก็เข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมครับ
ให้คุณผู้หญิงชาวจีนคนนี้ลงมาก็ยังไม่ยอม
มีการถอดรองเท้านะปลาใส่ตำรวจปลาใส่ชาวบ้านด้วย
คือพยายามเจรจาด้วยความนี่นี่จะปลาแล้วจะปลาแล้ว
มือหนึ่งถือมือถืออีกมือหนึ่งจะปลาต้องปลาแล้ว
เจรจาไปชั่วโมงหนึ่งครับ สุดท้ายตอนแรกเนี่ยมีแค่ตำรวจผู้ชายครับ
ก็ต้องประสานขอตำรวจหญิงมาแล้วก็เกณฑ์ชาวบ้านที่เป็นผู้หญิง
เข้ามาช่วยเธอยังขัดขืนอีกทีนี้ใกล้จะบาน
ปลายแล้วฮะ มันนั่งท่าไว้ถ้ามันมันมี ไว้อย่างรอบ เฮ้ย หยุด เก็บพระก่อน เอาช่วยกันเร็วเร็วเร็ว

ช่วยกันอุ้มลงมาเลยฮะหลังจากนั้นเนี่ย
ตำรวจก็นำตัวหญิงจีนคนนี้ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักครับ
มีการประสานเจ้าหน้าที่จากสถานกงศูนย์ของจีนนะ
ประจำจังหวัดเชียงใหม่มาสอบถามแล้วก็ประสานการช่วยเหลือ
เรื่องต้นประเมินแล้วเธอมีอาการเครียด
มีอาการจิตเวทด้วยก็เลยมานั่งทำสมาธิครับ

เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสวนปรุงต่อครับ